ท่านผู้ชมครับ เรื่องประธานสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวานนี้เนี่ย
ก็เฝ้าติดตามกันว่าเอ๊ะวันนี้เดี๋ยว
เขาจะคุยกันแล้วได้ข้อสรุปว่ายังไง
เขาขอตำแหน่งนี้ ด้วยสูตรการแบ่งโคต้ารัฐมนตรี
สิบสี่บวกหนึ่งกับสิบสี่บวกหนึ่ง ก้าวไกลก็สิบสี่บวกหนึ่งนายก ค่ะ
เพื่อไทยก็สิบสี่บวกหนึ่งก็คือประธานสภาขณะเดียวกันเมื่อคืนที่ผ่านมา
ช่วงกลางดึกนะฮะ ทางพักก้าวไกลเนี่ย
แจ้งเรื่องกับสื่อมวลชน ข้อความสั้นแต่ตื่นทั้งไลน์กลุ่ม
บอกขอเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดนะ การนัดหารือกันระหว่างเพื่อไทยกับ นี่ไง
ก้าวไกลเรื่องของประธานสภาผู้แทนราษดรนะฮะ
ก็คือนายปฏิพัฒน์สันติพาดาหรือว่าคุณหมออ๋อง

อายุเพิ่งสี่สิบสองปี นี่เป็นสสพิศนุโลกนะฮะ
ก็คือเสมือนประหนึ่งว่าจะบอกว่าแม้จะยังไม่เจรจา
แต่เพื่อไทยบอกมาว่าต้องขอนะ ทางก้าวไกลก็จะไม่ให้หรือยังไง

ทีมเจรจาของพักเก้าไกลและพักเพื่อไทย
ไม่มีใครเดินทางเข้าที่ทำการพักของตัวเองเลยนะฮะ
ท่ามกลางการรายงานข่าวที่ว่า
ทีมเจรจาของทั้งสองพักที่แจ้งกับสื่อมวลชน
ว่าต้องเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดเนี่ย ความจริงแล้วเขาอาจจะแอบไปเจรจากันก็ได้
เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวสื่อมวลชนตามไปการเจรจาจะไม่คล่องตัวหรือยังไง
แล้วก็ยังมีรายงานข่าวว่าทางพักเพื่อไทยเนี่ยเขายื่นข้อเสนอใหม่ให้กับพักก้าวไกล
ที่ว่าสิบสี่บวกหนึ่งกับสิบสี่บวกหนึ่ง เพื่อไทยขอเป็นสิบสามบวกหนึ่งก็ได้
แล้วให้ทางก้าวไกลเนี่ยได้สิบห้ารัฐมนตรีบวกหนึ่งนายก เดี๋ยวก้าวไกลอะ
เดี๋ยวเพื่อไทยเนี่ยยอมลดเอง เอาสิบสามรัฐมนตรีกับหนึ่งประธานสภา
ไปเพิ่มโคต้ารัฐมนตรีให้กับก้าวไกลอีกหนึ่งตำแหน่ง
อันนี้เป็นรายงานข่าวนะครับยังไม่มีใครยืนยันนะฮะช่วงเย็นที่
ผ่านมาคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกล แจ้ง ไลน์ไป
ยังแกนนำแปดพรรคร่วมรัฐบาล ขอเชิญมาร่วมประชุมกันวันอาทิตย์ที่
กรกฎาคมนี้เวลาสิบนาฬิกา ที่ที่ทำการพักก้าวไกลชั้นเจ็ดนี่
บอกฉันเลยนะ ค่ะ คือความจริงเนี่ยแปดพรรคที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล
ซีกก้าวไกลเขานัดหารือพรุ่งนี้นะ วันนี้คุยกันในที่
ไปด้วยเลยค่ะไปเจอกันนู่นเลยนะฮะวันอาทิตย์นะครับ
จะไม่เลื่อนอย่างแน่นอนพร้อมแจ้งด้วยว่าการพูดคุยระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย
จะยุติด้วยดีในเร็วนี้ขอให้มั่นใจว่าพวกเรา
จะยึดมั่นในผลประโยชน์ส่วนรวมของประชาชนเป็นหลัก อ่านี่นะครับ
โอ้โหแล้วถ้าเจอกันวันที่สองนะ วันที่สามนี่วันรุ่งขึ้น
นี่มีรัฐพิธีเปิดประชุมสภานะ
ก่อนที่วันที่สี่เนี่ยวันอังคารหน้าเนี่ย
คือโหวตแล้วนะ เปิดสภาโหวตหรือว่าเลือกประธานสภากันเลยนะ
ท่านผู้ชมครับนายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
วันนี้ให้สัมภาษณ์นะครับ บอกว่าพรรคเพื่อไทยยังขอยืนยันหลักการเดิมของพรรค
ที่มีคนบอกว่าในเมื่อเพื่อไทยขอตำแหน่งประธานสภาเนี่ย
ก็เปิดเผยชื่อมาหน่อยซิว่าเพื่อไทยจะให้ใครเป็นประธานสภา
หัวหน้าพักเพื่อไทยบอกว่าไม่จำเป็นต้องเปิดชื่อแคนดิเดตประธานสภา
หรือต้องเอามาแสดงวิสัยทัศน์เนื่องจากการหารือกันเนี่ย
มันยืนอยู่บนพื้นฐานของประชาธิปไตย กองเชียร์อาจจะไม่เข้าใจ
ทัวร์อาจจะมาลงที่พักเพื่อไทยแต่หากมัวแต่ไปเอาใจใครสุดท้ายแล้ว
ความเป็นประชาธิปไตยก็จะไม่มี
ขณะที่คุณอุ้งอิ๊งนางสาวแพทองทานชินวัฒน์
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยหัวหน้าครอบครัวของพรรคเพื่อไทย
วันนี้เดินทางเข้าพักนะฮะเป็นการเดินทางเข้าพักครั้งแรก
หลังหายจากโควิดก็ถูกถามแน่นอนฮะ
เรื่องของตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร คุณแพทองทาน
ยังไม่ขอให้ความเห็นนะครับบอกแค่ว่าให้ทีมเจรจาของทั้งสองพักเนี่ย
สู้กันแล้วกัน วันนี้แวะเข้าพัก มีเรื่องสำคัญเหมือนกันนะคุณอุ้งอิงอะ
แวะมาซื้อมิ้นช็อก วันนี้แวะมาทานมิ้นช็อก
ทุกผู้ชมครับ อีกหนึ่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนะครับ
นี่คุณอุ้งอิ๊งเห็นไหมมาเพื่อมิ้นช็อกเลยวันนี้
อีกคนนึงคือคุณเศรษฐาทวีสินนะครับบอกว่ามันยังมีเวลาอีก สามสี่ วัน
เชื่อว่าผลเจรจาของสองพรรคจะออกมาด้วยดีไม่มีปัญหาเกิดขึ้น
และไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้งการตั้งรัฐบาลของแปดพรรคร่วม
ที่จับมือกันอยู่ในตอนนี้ได้ ทีนี้ที่มีทัวร์ลงมาที่พักเพื่อไทย
อย่างหนักหนาสาหัสณขณะนี้ค่ะเรื่องที่ว่าเอ้า
จะมาบอกว่าแบ่งเท่าได้ยังไง ก็เสียงที่ได้มามันไม่เท่ากัน
สอสอน้อยกว่าตั้งสิบคน คุณเศรษฐาบอกว่าพรรคเพื่อไทยยังไง
ก็ไม่มีการทรยศเพื่อนเกิดขึ้นและเราต้องเคารพเสียงประชาชน
รับฟังทุกเสียง แม้แต่เสียงความคิดเห็นของสสในพักเพื่อไทย
และกรรมการบริหารพรรคทุกคนก็เป็นเสียงที่ต้องฟัง
เชื่อว่ายังไงก็ไม่มีการพลิกคั่วจัดตั้งรัฐบาลเกิดขึ้นแน่นอน
เพื่อไทยและก้าวไกลยังจับมือกันไปถึงปลายทางตั้งรัฐบาลได้
แต่ระหว่างนี้เนี่ยมันเป็นช่วงการเจรจายังมีเวลาขอให้ใจเย็น
ไม่มีแล้วครับเราไม่เราไม่ทรยศแล้วครับผมว่าผมว่าไม่ครับจะอย่างที่ผมเรียนโดยตลอด
เราเองเราก็เคารพเสียงของพี่น้องประชาชนแล้วก็เรารับฟังทุกเสียง
ไม่เป็นของสสของของกรรมการบริหาร
ผมมั่นใจครับว่าไม่มีการพลิกขั้วครับยังไงเพื่อไทยก้าวไกลก็จับมือกันไปด้วยกัน
จนกระทั่งไปถึงปลายทางครับจนกระทั่งจัดรัฐบาลได้
ระหว่างนี้มันก็มีเวลาอีกครับใจเย็นๆนิดนึงนะครับ แกนนำของในซีกแปดพรรคร่วมรัฐบาลที่มีก้าวไกลเป็นแกนนำณขณะนี้นะครับแสดงความเห็นเรื่องนี้เช่นกันนะครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยนะฮะนี่ ปาร์ตี้ ลิสต์ลำดับหนึ่งของมีความสำคัญต่อจิตใจนะคะ ต่อ หัวใจนั้น
ตอนนี้เป็นสสด้วยนะครับโพสต์ข้อความบอกอยากให้แกนนำสองพรรคคุยกันให้จบพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาผลเป็นอย่างไรเชื่อว่าทุกคนยอมรับได้
ขอให้นึกถึงความคาดหวังของประชาชนที่อยากมีชีวิตดีขึ้นเห็นเศรษฐกิจเดินหน้า
ด้วยฝีมือของรัฐบาลใหม่ของฝ่ายประชาธิปไตยจับมือกันให้แน่น

นาวากาตรีสิทธาธิวารี นี่ฮะหรือว่าแดดญี่ปุ่น
แกนนำพักไทยสร้างไทยบอกว่าประธานสภาจะเป็นของพักไหนก็ได้ทั้งนั้น
ไม่มีปัญหาไม่ว่าจะเพื่อไทยหรือว่าก้าวไกล
ส่วนตัวเชื่อว่าทั้งสองพักตกลงกันได้
แต่จะออกมาในรูปแบบไหนต้องติดตามดู
เอาเป็นว่าขอให้กำลังใจทั้งสองพักจับมือกันให้มั่น
ถ้าจับมือกันมั่น จะไม่มีการพลิกขั้วพลิกสูตรจัดตั้งรัฐบาล
โอกาสที่จะเป็นฝ่ายค้านกันเนี่ยก็จะน้อยมาก

กันวีสืบแสงเลขาธิการพรรคเป็นธรรมนะฮะนี่เป็นสสด้วยนะครับเชื่อว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดีเช่นกัน
เชื่อว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยเคลียร์จบได้ก่อนถึงวันที่สามกรกฎาคม แล้วไม่กังวล
ว่าจะทำให้การตั้งรัฐบาลสะดุดเพราะทั้งแปดพักตอนนี้
ก็ถือเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะนะ ใช่ค่ะ
คือถ้าให้นับนิ้วจริงก็สี่วันนะคะที่ก้าวไกลกับเพื่อไทย
ไปคุยกันจนให้มันได้ข้อยุติจริงเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย
เปิดประชุมวันที่สามโหวตประธานวันที่สี่
หลังจากนั้นก็ต้องเข้าสู่การโหวตนายกแล้วคือถ้าขั้นตอนแรกมันยังผ่านไปไม่ได้นี่
ก็น่ากังวลอยู่อย่างที่บอกว่าการประชุมแก่นำแปดพักร่วมเนี่ย
มันถูกเลื่อนมาสองรอบแล้วนะคะครั้งแรกเนี่ยนัดกันวันที่ยี่สิบ
ก็ปรากฏว่าคุณพิธาติดโควิดก็เลื่อนมาเรื่อยรอให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยคุยเรื่องประธานสภาให้จบ
อาทิตย์ที่แล้วนึกว่าจะจบอ้าวมีการประกาศจุดยืนใหม่ออกมาอีก
ก็ตกลงกันใหม่ว่าเออจริงวันนี้เดี๋ยวเพื่อไทยกับก้าวไกลจะนัดคุยกันเรื่องนี้ตอนสิบโมงเช้า
แล้วก็จะมีการประชุมแกนนำแปดพักร่วมในวันพรุ่งนี้จะได้จบไป
ก็กลายเป็นว่าเมื่อคืนนี้เลื่อนอีกอ่า
คราวนี้พอก้าวไกลเพื่อไทยที่นัดประชุมกันเรื่องประธานสภาเลื่อน
ประชุมร่วมแก่นำแปดพรรคร่วมก็เลยต้องเลื่อนไปด้วยเลย
ถ้าสองกรกฎาคมวันอาทิตย์นี้ก้าวไกลกับเพื่อไทยยังไม่ได้ข้อยุติเรื่องตำแหน่งประธานสภาเนี่ย

คิดหนักแล้วนะ ว่ามันจะไปจบที่สูตรไหน
มันจะไปจบที่ปลายทางแบบไหนกันแน
เพราะอย่างที่บอกค่ะสามกรกฎาคม
เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดประชุมรัฐสภา
ห้องประชุมอาคารรัฐสภาห้าโมงเย็น
แล้วอังคารที่สี่กรกฎาคมเก้าโมงครึ่ง
เพื่อเลือกประธานสภาผู้แทนและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร
ถ้าคุยกันจบก่อน มันก็คงจะราบรื่นเรียบร้อย อ่า
แล้วถ้าคุยกันไม่จบล่ะจะไปต่อกันที่วันที่สี่เลยไหมหรือยังไง
ก็คือถ้าเกิดจบไม่ว่าจะเป็นใครยอมใครก็แล้วแต่นะ
ให้ประธานสภาอยู่กับก้าวไกลหรือเพื่อไทยเนี่ยก็ถือว่าเขาก็ยังแพ็คกันอยู่ในแปดพัก
ด้วยสามร้อยสิบสองเสียง โหวตยังไงเนี่ย
คือเลือกประธานสภาเนี่ยใช้แค่ห้าร้อยเสียงสสเท่านั้นนะฮะ ใช่ค่ะ

แต่ละคนจะเสนอจะโหวตยังไงเอาแบบนั้นเลยไหม?
หรือถ้าเพื่อไทยไม่ได้เสนอแต่เป็นเพื่อนเสนอให้
แล้วไปฟรีโหวตกันเนี่ยทีเนี้ยโอ้โห
แต่ความราบรื่นในการที่จะไปกันต่อเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อุณหภูมิน่าจะร้อนแรงขึ้นเรื่อย
ท่านผู้ชมครับลองฟังมุมมองจากนักวิชาการหน่อยกันแล้วกันนะ
กูรูทางการเมืองนักวิเคราะห์การเมือง
ซึ่งเป็นนักวิชาการด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ช่วยศาสตราอาจารย์ดรปริญญาเทวานรุมิตกุล
ท่านผู้อำนวยการศูนย์นิติศาสตร์ของมธรรมศาสตร์นะครับ
อาจารย์ปริญญาเชื่อว่าการเจรจาของสองพรรคจะจบก่อนสี่กรกฎาคมแน่นอน
มติของพักเพื่อไทยเมื่อวานนี้อาจมองได้ว่าเพื่อต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรี
เพราะเป็นพักใหญ่ถ้าได้รัฐมนตรีเพิ่ม
จะได้แบ่งสรรกันในพักลงตัวขึ้น
แต่การต่อรองที่มากเกินไปอาจารย์ปริญญามองว่าจะส่งผลเสียต่อเพื่อไทยเอง
แล้วอาจส่งผลเสียไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วยก็ได้
เหตุผลที่พักเพื่อไทยบอกว่าก็ก้าวไกลเนี่ยเขาได้ตำแหน่งนายกแล้วไง
เพราะฉะนั้นเพื่อไทยก็ขอตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
อาจารย์ปริญญาบอกว่าถ้าการคิดในลักษณะแบบนี้อาจยังไม่ถูกต้องมากนัก
เพราะ ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ไปโหวตเลือกกันในสภาเนี่ย
ถ้าแปดพักแพ็กกันแน่น ยังไงก็ได้ใช่ไหมถ้าเขาบอกให้เพื่อไทยเนี่ยยังไงก็ได้
แต่ตำแหน่งนายกของก้าวไกลเนี่ยมันยังไม่ชัวร์
มันยังลูกผีลูกคนอยู่เลยว่าถ้าเสนอชื่อคุณพิธาให้ที่ประชุมรัฐสภามีสวด้วยโหวตเนี่ย
จะถึงสามเจ็ดหกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก้าวไกลเขาเลยมองว่าที่บอกเขาได้นายก
เพื่อไทยได้ประธานสภาเนี่ยไอ้คำว่าเขาได้นายกของเขาเนี่ยมันยังไม่ชัวร์
เขาเลยอยากให้ชัวร์คือได้ประธานสภา ก่อน เพราะฉะนั้นณขณะ นี้นะครับถ้าตัวเลขล่าสุดที่เขาคาดการณ์นะสองร้อยต้องถึงแย่สุด
อาจารย์ปริญญามองสามแนวทางในเรื่องนี้นะครับ มันจะเกิดขึ้นแน่ๆก็คือหนึ่ง
เพื่อไทยยอมก้าวไกล สอง ไม่ยอมพักก้าวไกล เพื่อไทยยอมแตกหัก
แล้วมันอาจจะนำไปสู่ข้อที่สามก็คืออ้าวงั้นต่างฝ่ายต่างพักก็ต่างไปโหวตกันเองก็แล้วกัน
ซึ่งการฟรีโหวตมันจะส่งผลเสียมากที่สุดเพราะการเมืองเหมือนกับ
ก็เหมือนกับการเล่นเกมไพ่ ไม่มีใครเล่นหน้าเดียว
ขณะเนี้ยตราบใดที่ยังไม่ได้ประชุมเจรจากันและตกลงกันแรงกดดันไปที่ใครครับ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปที่ใครครับ ลงที่เพื่อไทยหมดเลย ก้าวไกลแค่อยู่นิ่งๆนะครับไปอีก สองสาม วันเนี่ยแรงกดดันจะไปที่เพื่อไทย
เอางี้ถ้าเกิดก้าวไกลเขานิ่งๆไปเรื่อยๆ สุดท้าย เพื่อไทยทำไงครับ
ถ้างั้น ฟรีโหวตแล้วกัน เพื่อก้าวไกลไม่ยอมเราฟรีโหวต
ถ้าฟรีโหวตเกิดอะไรขึ้นครับ พังเลยฮะ คือถ้าหากว่าก้าวไกล ไม่ได้ตำแหน่งประธานสภา
โอกาสของคุณพิธา นะครับว่าที่นายกของพรรคอันดับหนึ่งคือก้าวไกลจะเป็นนายก

คือทำไมถึงไม่ได้ล่ะผมพูดอย่างนี้เลยว่าสวเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเห็นไหม
เสียงข้างมากเนี่ยไม่ได้มีหรอกเลือกประธานสภายังยังแพ้เลย
ขณะที่ อาจารย์สุขุมนวลสกุลนะครับอดีตอธิการบดี ของมหาวิทยาลัยรามคำแหง
แล้วก็อาจารยุทธพรอิสระชัยอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
วันนี้ก็มาคุยกับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิด้วยนะครับ
โดยวิเคราะห์แล้วก็พูดถึงมุมมองให้ฟังนะครับ
บอกว่าที่ก้าวไกลกับเพื่อไทยต้องชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรกันเนี่ย
เนื่องจากตำแหน่งนี้จะเป็นประธานรัฐสภาด้วย
ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อการโหวตเลือกนายกด้วยนะฮะ
ยุทธพรมองว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้า
ทำให้การเลือกนายกเนี่ยมันบิดเบี้ยว
ที่ต้องมีสวสองร้อยห้าสิบคนมาร่วมโหวต
เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีการปักหมุดหมายหมุดแรก
คือตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรกันก่อน
ถ้าประธานสภาไม่เป็นของก้าวไกล
คุณพิธาอาจไม่ได้เป็นนายกทุกอย่างมันอาจจะพลิกได้หมด
ตอนนี้เพื่อไทยถือไพ่เหนือกว่า
เพราะสมการสิบสี่บวกหนึ่งของเพื่อไทยเนี่ย มีตำแหน่งประธานสภาอยู่ในมือเนี่ย
อันนี้มันชัวร์กว่า ชัวร์กว่าตำแหน่งนายกในสิบสี่บวกหนึ่งของทางพรรคก้าวไกล
ส่วนอาจารย์สุขุมนะครับมองว่าถ้าเป็นอย่างที่หลายคนวิเคราะห์
ว่าสุดท้ายปลายทางประธานสภาก้าวไกลจะไม่ได้จะเป็นของเพื่อไทย
เมื่อถึงเวลานั้นเชื่อว่า คุณพิธาก็จะไม่ได้เป็นนายกเหมือนกัน
สิบสี่บวกหนึ่งที่สองฮะคุณ ของก้าวไกลอะ สิบสี่บวกหนึ่งของก้าวไกล
รัฐมนตรีสิบสี่บวกนายกหนึ่ง อาจจะเหลือแค่สิบสี่เพราะนายกอาจจะไม่ได้
แม้เพื่อไทยจะบอกว่าเอาละเทเสียงคืนให้เพราะก้าวไกลเนี่ยมาสนับสนุน
ให้เพื่อไทยได้เป็นประธานสภาก็เทเสียงคืนให้เป็นนายก
แต่เสียงของก้าวไกลจะไม่ถึงเพราะสวไม่โหวตให้ไม่ถึง
ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี เท่ากับ สิบสี่บวกหนึ่งเท่ากับ สิบสี่ นะ ไม่ใช่เท่ากับ สิบห้า นะ
คือขาดทุนไปหนึ่งนะหรือดีไม่ดีไอ้สิบสี่บวกหนึ่งเท่าสิบสี่ดีไม่ดี
เท่ากับศูนย์เลย คือต้องไปเป็นฝ่ายค้าน

เพื่อไทยเขาบอกว่าเอาก็คุณได้นายกไงส่วนผมได้ประธานสภา
แต่หนนี้เนี่ยถ้าเสียไปหนึ่งให้ประธานสภาไปแล้วเนี่ย
ไอ้หนึ่งที่ตัวเองจะได้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ก็ได้
คือตำแหน่งนายกเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะโหวตผ่านหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
แต่ประธานสภาเนี่ยอันนี้ชัวร์
ผมก็เลยถามอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับว่าถ้าถึงวันโหวตประธานสภาเนี่ย
แล้วตำแหน่งนี้นะ
ไปเป็นของเพื่อไทยขึ้นมาเนี่ย

มันจะเกิดอะไรขึ้นกับแปดพรรคร่วมในซีกของ พรรคก้าวไกลสามร้อยสิบสองเสียงที่จับมือกันอยู่
ในคั่วอำนาจเดิมเนี่ยถ้าเขาจะประกาศมันก็ไม่ได้เสียหาย
ถึงแม้จะจะไปโหวตแพ้แต่การที่เขาไม่ประกาศเนี่ยนะครับ
มันสะท้อนเห็นว่าในนั้นเนี่ยต้องมีอะไรที่ซ่อนอยู่เป็นการเมืองอยู่ในกล่องพิศวง
ผมยกมือ เชิญครับอาจารย์ จะแทรกนิดนึง คือผมบัดันได้ยิน กลุ่มที่มีอำนาจอยู่ในพรรคพลังประชารัฐ อ่า
ท่านธรรมนัฐเสนอชื่อคุณสุชาติ
นั่นไงก็คือเสนอข้ามขั้วไงที่ผมบอก เนี่ย คือหมายถึงว่า ไม่เสนอชื่อในขั้วตัวเอง ไม่ เสนอชื่อในพรรคตัวเอง อ๋อ

ใช่ครับ ผมเชื่อว่า คุณพิธาไม่ได้เป็นนายก แน่นอนเลย
แล้วก็รอไปดูนะครับว่าคุณพิธาจะผ่านการโหวตไหม
หรือคุณพิธาเองจะไปติดเรื่องลักษณะต้องห้ามมาตรา แปดสิบสอง นะ

แล้วก็เพื่อไทยพลิกขึ้นมาเป็นแกนนำในขั้วแปดพรรคเดิม
ไปโหวตสนับสนุนพลเอกประวิตรเป็นนายก
อาจารยุทธพรอาจารย์สุขุมเนี่ยมองตรงกันอย่างนี้นะฮะ
ถ้าเกิดว่าการเลือกประธานสภาเนี่ย ประธานสภาเป็นของเพื่อไทยเนี่ย
สุดท้ายคุณพิธาจะไม่ได้เป็นนายก
เพราะว่ามันจะมีตัวแปรปัจจัยอะไรต่างเข้ามาระหว่างทางอีกเยอะแยะไปหมด
ก่อนถึงวันโหวตเลือกนายกรวมทั้งเสียงในสภาด้วย ค่ะ
อาจารย์สุขุมเชื่อว่าเพื่อไทยเนี่ยจะยอมฟังกระแสสังคม
แล้วยอมให้ก้าวไกลได้เป็นประธานสภา
แต่อาจารยุทธพรมองว่า เพื่อไทยไม่น่ายอม
เดี๋ยวคำตอบก็น่าจะรู้กันในอีกไม่กี่วันนะฮะ
เพียงแต่ว่าถ้ามันเกิดการพลิกคั่ว สูตรการจัดตั้งรัฐบาลเกิดขึ้นเนี่ย
เราลองวิเคราะห์ดูเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ สูตร ขั้วรัฐบาลณขณะนี้เนี่ย
มันจะเป็นได้แบบนี้ สูตรที่หนึ่ง ก็คือแปดพรรคร่วม
รัฐบาลณขณะนี้สามร้อยสิบสองเสียง ในซีกของก้าวไกลณขณะนี้นะฮะ
อันนี้ก็คือสูตรณปัจจุบันนี้ เสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายก ค่ะ
ไม่ว่าจะใครเป็นประธานสภาก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณพิธาโหวตไม่ผ่าน
หรือมันเกิดอะไรยังไงขึ้น มันมีสูตรที่สอง
ยังจับมือกันอยู่เหมือนเดิม นี่นะฮะแปดพรรคร่วมเดิมนะ
แต่ต้องเอาแคนดิเดตนายกของซีกเพื่อไทยขึ้นมาละ ค่ะ
ซึ่งน่าจะเป็นคุณเศรษฐาทวีสินณขณะนี้ นี่นะครับ
หรือถ้าเกิดมันเกิดการพลิกคั่วเกิดขึ้น
ที่เขาบอกว่าก้าวไกลเนี่ย ถ้าไม่มีเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้
เพราะมันติดล็อกหมดเลยจะไปพักนู้นพักนี้ พักใหญ่ๆทั้งหลาย ค่ะ
เฉพาะซีกของหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงใช่ไหมแต่เพื่อไทยไม่มีก้าวไกลเนี่ยได้
ค่ะ อ่า ร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงของเขาเนี่ย ถ้าไปเป็นสูตรที่สาม
ไปมีภูมิใจไทยเข้ามามีพลังประชารัฐมีประชาธิปัตย์
มีชาติไทยพัฒนา นี่ฮะแล้วมีชาติพัฒนากล้า
เสียง ค่ะ หรือถ้าไปคุยกันแล้วเราต้องปรองดองแล้วล่ะ
ก้าวข้ามความขัดแย้งไปชูบิ๊กป้อมขึ้นมา อันนี้สูตรที่สี่แล้วใช่ไหม อ่า อืม
ตัวเลขซ้ำกันบิ๊กป้อมเมื่อกี้เป็นสูตรที่สามนะฮะเรามีสี่สูตรนะครับ สูตรที่สี่ก็เป็นสองร้อยแปดสิบเก้าเสียงเหมือนเมื่อกี้นี้ แต่ ค่ะ แต่

อันนี้สูตรสามนะฮะของแต่คือถ้ามันจะพลิกขั้วตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเพื่อไทยเนี่ย จะไปคุยกับภูมิใจไทยและพลังประชารัฐยังไง
ซึ่งตอนนี้ยังมีคนคนมองว่ามันมีดิวลลับหรือเปล่า คนก็ยังพูดถึงคำนี้อยู่นะ ดิวลับที่บิ๊กป้อมไปดูแข่งม้าที่อังกฤษใช่ไหม ค่ะ
แต่ถ้าอยู่กันเหมือนเดิม คุณพิธาไม่ได้เป็นนายกแต่ยังจับมือกันเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเดิมอยู่ ค่ะ
ในสูตรที่สอง โดยนายกสลับมาเป็นของเพื่อไทยแทนขอดูสูตรที่สองหน่อย
สูตรที่สอง ที่มีก้าวไกลด้วยนี่ อันนี้เนี่ย อาจารย์ยุทธพรอาจารย์สุขุมบอกว่า
อันนี้ก็ยังไปได้อยู่ เชื่อว่าประชาชนยังรับได้ ค่ะ
เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะฮะแปดพรรคร่วมเขาคุยกันวันอาทิตย์นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ที่แน่ชื่อของพ่อพี่มดดำ คุณสุชาติตันเจริญ
ยังคงถูกพูดถึงในเรื่องประเด็นตำแหน่งประธานสภาอยู่เสมอ
เสมอ ใช่ค่ะ ถูกต้อง คุณสุชาติตันเจริญเหรอ เจ้าของฉายาพ่อมดดำ อืม
วันนี้เนี่ยมีคนมีคุณวันอยู่บำรุงใช่ไหมสมาชิกพักเพื่อไทยออกมา
โพสต์เรียกร้องให้พรรคเปิดตัวแคนดิเดตประธานสภา คุณปรินาไกรคุป
อดีตสสราชบุรีพักพลังประชารัฐที่ถูกสารตัดสินทางการเมืองตลอดชีวิต
ก็ออกมาพูดเลยฟันทงเก้าอี้ประธานสภาสุดท้ายจะเป็นของท่านสุชาติ
โดยมีท่านธรรมนัฐเป็นผู้เสนอชื่อแฮชแท็กมดดำไม่แฉแฮชแท็กปารีณาแฉ
แฮชแท็กรายการแฉอุ้ยตายนี่คือคุณปรินาบอกว่าที่มาโพสต์แบบเนี้ย
เพราะเขาพูดกันหนาหูแล้วได้ยินสอสอเขาพูดกันไปทั่วเลยล่ะ
ตำแหน่งประธานสภาคนต่อไปเนี่ยชื่อสุชาติตันเจริญแน่
โดยมีร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสสพลังประชารัฐเป็นผู้เสนอชื่อ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยสื่อก็พยายามไปพูดคุยกับคุณสุชาตินะ
พยายามจะสอบถามเรื่องนี้เหมือนกัน
ซึ่งคุณสุชาติเองก็ไม่เคยออกมาให้สัมภาษณ์ ตอบรับหรือปฏิเสธ
เอา ง่ายๆหลังๆหาตัวไม่ค่อยเจอด้วยซ้ำ ใช่ครับ วันนั้นไปรายงานตัวที่สภาก็
ลี่ยงตอบอะหาตัวไม่ค่อยเจอด้วยซ้ำอะค่ะ ซึ่ง
ถ้าถามถึง อะ เนี่ย นี่นี่นี่ อันนี้วันนี้ที่ไปรายงานตัวที่ สภา แล้วก็ออกไปประตูไหนเลยก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะอืมเออ กลับเลย นี่ก็พยายามแอบถามพี่มดดำนะ พี่มดดำบอกไม่ได้คุยกัน คุณมดดำบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม อืมอืม เออบอกไม่ได้ คุยกันไม่ได้คุยกับคุณพ่อแบบนี้ค่ะ เขาบอกถ้าไล่ย้อนดูประวัติของคุณพ่อพี่มดดำนะคุณสุชาติตันเจริญเนี่ย
คุณสุชาติอายุ หกสิบห้า ปี เป็นสมาชิกสภาผู้แทน
สังกัดพักไหนมาแล้วบ้างตามหน้าจอเลยค่ะ
ไล่เรียงเลยนะคะประชาธิปัตย์ พักชาติไทยพักสามัคคีธรรม
พักชาติพัฒนา พักไทย พักความหวังใหม่
พักไทยรักไทยพักเพื่อแผ่นดินพักภูมิใจไทย
สี่ปีก่อนอยู่พลังประชารัฐและปัจจุบันกลับมาอยู่เพื่อไทย
โดยประกาศไว้ว่าจะไม่ย้ายไปไหนอีกแล้ว
คุณสุชาติเป็นอดีตประธานสภาคนที่หนึ่งซึ่ง
รัฐบาลชุด ชุดก่อนเนี่ย เป็น รองประธานสภา
ใช่เป็นรองประธานสภาซึ่งรัฐบาลชุดก่อนเนี่ย
คุณชวนหลีกภัยจากประชาธิบัติเป็นประธานสภาถูกไหมคะ

ถามว่าการทำหน้าที่ในสภาของคุณสุชาติเป็นยังไง
เขาบอกว่าก็เชื่อดนิ่มแต่ก็มีการตอบว่า
ต่อขานนายกเอยรัฐมนตรีเอยที่ไม่ยอมมาตอบกระทู้ของสสในสภา
จะเห็นว่าเสียงนิ่มหน้ายิ้มแต่บางทีก็ต่อยหนักเหมือนกันนะ

แล้วก็คุณสุชาติเองยังเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ปี สองห้าสามห้า และ สองห้า
รวมถึงเคยดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรในปี สองห้าสี่แปด ด้วยอ่า
อย่างนี้เขาเรียกอะไรพระแก่พรรษาเหรอ
บวชมาหลายพรรษาใช่ไหมหลายพรรษา
เหมาะขึ้นเป็นเจ้าอาวาสอย่างนี้ใช่ไหมคะ
หมอไม่รู้ต้องให้สอสอเข้าไปคุยกันเอง
แล้วหมออ๋องจากก้าวไกลต้องเรียกว่าเป็นอะไรอะ
อันนี้ที่เขาจะบอกว่าพระบวชใหม่หรือเปล่า

แต่ล่าสุดพระหนุ่มนี่ก็ไม่รู้จะทัวร์ลงงานเข้าไหมนะพี่อุ๋

นายปฏิพัฒน์นะฮะสสพิศนุโลกนี่ เกี่ยวกับวิสัยทัศน์ต่าง
ประสิทธิภาพโปร่งใสประชาชนรัฐสภาไทยต้องไม่เหมือนเดิม
บอกมีโมเดลในการทำงานในฐานะประธานสภาผู้แทนรัศดรแล้ว
ถ้าได้เป็นประธานสภาเมื่อไหร่จะลาออกจากการเป็นกรรมการบริหารพักทันที
แต่สมาชิกพักยังต้องเป็นอยู่นะไม่งั้นพ้นสอสอประธานสภาต้องเป็นสอสอด้วย

นี่นะฮะแต่ในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหในโซเชียลนี่เขาเขาไปขุดกันนะฮะ

เคยไปทำอะไรบ้างในการเคลื่อนไหวทางการเมืองในอดีต อ่า
ไหนเรามีภาพหมออ๋องอะไรยังไงไหม ผ่านทางโซเชียล
มันจะมามีปัญหาปลายทางเหรอหรือยังไงอยากให้ทุกอย่างมันราบรื่นแล้วมันแบบว่าเออได้ไป
ยังไงก็ตามขอคนที่เหมาะกับงาน
ขอคุณสมบัติของคนที่มันเหมาะกับตำแหน่งหน้าที่ที่จะได้รับก็แล้วกัน